ตำรวจสอบสวนกลางได้บุกจับชาวต่างชาติผิวสี
แก๊งโรแมนสแกมเมอร์นะครับที่ใช้สื่อโซเชียล
รอยเป็นบุคคลอื่นลอกลวงหญิงไทยที่มีอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
โสดหรือว่าผ่านการหย่าร้าง
หลอกให้ตายใจแล้วก็ให้โอนเงินให้
พบว่ามีหญิงไทยถูกหลอกไปแล้วหลายราย
มูลค่าความเสียหายหลายล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ประกอบด้วยตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตำรวจกองปราบปรามและตำรวจท่องเที่ยว
เข้าตรวจค้นห้องพักแห่งหนึ่งย่านงามวงวาน ยี่สิบสาม
หลังมีข้อมูลว่าที่นี่เป็นแหล่งหลบซ่อนตัวของผู้ต้องหาต่างชาติผิวสี
สมาชิกของแก๊งโรแมนสแกรม
จากการตรวจค้นตำรวจพบผู้ต้องหาตามหมายจับสามราย
นอกจากนี้ตำรวจยังเข้าค้นเป้าหมายอีกหกจุด

ได้ผู้ต้องหาทั้งชาวไทยและต่างชาติผิวสีรวมแปดคน

ก็สามารถแกะรอยจนสามารถเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
หลังมีผู้เสียหายต้องสูญเงินนับล้านบาทครับ
โรแมนสแกรมคือพฤติกรรมของผู้ต้องหา
สวมรอยเป็นนักธุรกิจต่างชาติหน้าตาดี
แล้วใช้สื่อออนไลน์เข้ามาตีสนิทหญิงไทย
ซึ่งส่วนใหญ่อายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ที่ยังโสดหรือผ่านการหย่าร้าง

ก็จะออกอุบายว่าได้ส่งของขวัญหรือของมั่น

จากนั้นหญิงไทยที่ร่วมลงมือกับผู้ต้องหา

ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทขนส่ง
อ้างว่าเป็นของขวัญที่ถูกส่งมาจากต่างประเทศ

ปัจจุบันนี้คนร้ายในเมืองไทยก็แย่อยู่แล้ว

โดยได้ส่วนแบ่งร้อยละยี่สิบของเงินที่หลอกมาได้

กดหลายวันแล้วเราก็จะได้ประมาณแสนสองแสน

บอกว่าโอเคเป็นแฟนกัน
มีงานเข้ามาเขาก็แบ่งเงินให้เรา
ตำรวจยังฝากเตือนไปยังกับผู้ที่ทำธุรกิจกับต่างชาติ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการทำธุรกรรมทางการเงินให้มากขึ้น
เพราะปัจจุบันตำรวจพบว่ามีผู้ต้องหาแก๊งอีเมลสแกม
สวมรอยเป็นบริษัทคู่สัญญาการค้าปลอมอีเมล
หรือเรียนแบบอีเมลของบริษัทต่างๆ
แล้วส่งข้อความมาแจ้งว่าได้ส่งสินค้าให้แล้ว
พร้อมทวงถามค่าสินค้าที่ผ่านมามีผู้เสียหายหลงเชื่อ
เงินให้กับผู้ต้องหากลุ่มนี้แล้วหลายราย
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน